ดีกว่านะคะคุณผู้ชมพักเรื่องเครียดเครียดเรื่องคดีความเรามาดูความสวยความน่ารักของนางเอกซุปตากันดีกว่านะคะ
เรียกว่านะคะโพสต์ทีไรยิ่งอยู่กับธรรมชาติโอ้โหสวยสดใสเป็นทวีคูณเลยล่ะค่ะ
คนแรกนะคะนางเอกขวัญใจของเรานั่นเองค่ะน้องยายาอุรัสยาให้ดูภาพนี้นะคะ

เรียกว่าโพสต์แบบบรรยากาศธีมธรรมชาตินะคะสดใสทวีคูณอย่างที่บอกไปเลยค่ะ
คนแรกนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะลมเย็นสบายแล้วนะคะแต่พอยาย่ามาปุ๊บอุ้ยสบายสบายกว่าเดิมนะคะ
ด้วยชุดสีชมพูหวานนะคะแล้วก็ที่สำคัญเธอโพสต์ถ้ำกลางทุ่งย่าสีเขียวสดตัดตัดกับท้องฟ้าสีครามโอ้โห
ความน่ารักสดใสมาเต็มๆคุณผู้ชม ถ่ายรูปเบาๆแค่นี้นะคะ แต่ดูไฮแฟชั่นค่ะ ทั้งวิวทั้งคนเสริมกันจริงๆค่ะ
เห็นแวบแรกว่าสวยแล้วนะคะ ซูมเข้าไปชัดๆ โอ้โห น่ารักกว่าเดิมอีกค่ะ และที่สำคัญทริปนี้ใครถ่ายรูปให้ ยังไง
ก็ต้องคนนี้เลยค่ะ นี่เล ย พี่แบร์เขา ไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการโพสต์ภาพให้เห็นว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ โ ห
เออยืนยันนะจ๊ะว่าไปด้วยกันนะจ๊ะแบบนี้ เรียกว่า ภาพแล้วก็คนในภาพทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย feeling ก็ดี
แมทพิรณีค่ะมาพร้อมกับความสดใสทุ่งดอกไม้สีแดงแปรดเลยความขาวออร่าของสาวแมทมาในชุดแบบโทนหวานนะสวยงามสดใสแล้วดูแล้วแบบ
มันสดชื่นนะให้ความรู้สึกเหมือนฟิลแบบอยู่ต่างประเทศ

ภาพนี้ดูดีนะคะก็วิวสวยเหล่านี้เขาคิดกันว่าน่าจะเป็นที่เขาใหญ่แหละนะ

อีกหนึ่งคนสุดท้ายค่ะคนนี้ถึงจะเป็นรุ่นเล็กแต่ความสวยน่ารักเนี่ยนะคะอัพเลเวลขึ้นทุกทีเลยค่ะ
น้องนิชานัทนิชานั่นเองนะคะอวดแผ่นหลังขาวเนียนในชุดเบาๆสีขาวค่ะ
นอนราบไปกับพื้นย่าพร้อมแจกความสดใสด้วยรอยยิ้มกว้างนะคะ
อินเนอร์น่ารักขนาดนี้ไม่รู้ว่าคนถ่ายเนี่ยใช่พี่โตโน่เปล่า
พี่โตโน่ตอนนี้มือสั่นนะกำไม้เรียวอยู่
น้องเซ็กซี่ดีเซ็กซี่ดีน่ารัก นะคะ